ไปที่อำเภอปลายพญาจังหวัดกระบี่โรงพยาบาลถูกขโมยขึ้น
เอาอะไรไปรู้ไหมไปเอาอุปกรณ์ของเครื่องเอ็กซาเรย์
โรงพยาบาลเดือดร้อนสิวันนี้ก็เครื่องเอ็กซาเรย์ใช้ไม่ได้สิครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เข้ามาโรงพยาบาล
แล้วขโมยส่วนไหนของเครื่องเอ็กซาเรย์ไปนี่มันต้องมีความรู้เฉพาะนะ
ไม่งั้นมันเอาไปไม่ถูกหรอกมั้งว่าจะเอาส่วนไหนไปเนี่ย
ผู้ชายคนนี้อยู่หน้าห้องเอ็กซเรย์ครับแล้วก็สบโอกาส แอบเข้าไปในห้องเอ็กซเรย์
และขโมยอุปกรณ์ของเครื่องเอ็กซาเรย์ไป ฮะ นี่นี่นี่
คุณหมอนัทพงศ์ดูงามท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลปลายพระยาเล่าบอกว่าคืนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
คนร้ายเนี่ยเข้ามาทำทีเหมือนมารักษาหรือมาเยี่ยมผู้ป่วยนี่แหละเดินวนเวียน
ขณะนี้ทางโรงพยาบาลไปแจ้งความที่สภ.ปลายพระยาแล้วนะครับ
แล้วก็เอาคลิปโพสต์ลงในโลกออนไลน์ด้วย
ใครพบเห็นหรือรู้จักผู้ชายคนนี้โอ้ภาพชัดอยู่ภาพชัดอยู่
สามารถแจ้งมาที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอช่วยกันหน่อยนะครับ
นะฮะเดี๋ยวคุณหมอไม่มีเครื่องเอ็กซาเรย์ใช้นะ
เนี่ยครับถ้าจับกลุ่มคนร้ายได้โรงพยาบาลโอ้โหนี่แสดงว่าเดือดร้อนจริง
ตั้งรางวัลนำจับเลยคุณวรพรให้หนึ่งหมื่นบาทครับ
สำคัญสิคะคนป่วยนะคะจำนวนมากที่ต้องใช้เครื่องเอ็กซเรย์
มันสำคัญต่อการวินิจฉัย อ่าใช่ค่ะ